เรื่องมาเตือนภัยกันนะฮะคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองที่พาบุตรหลานไปเที่ยวป่าตั้งแคมป์เดินป่าเดินเขาต้องระวังเรื่องของเห็บป่าด้วย
ถ้าลูกเริ่มคันหูมีความผิดปกติรีบไปพบคุณหมอน้องคนนี้เขาโชคร้ายนะฮะเป็นอัมพาตอัมพาตครึ่งซี่ของหน้า ปากเบี้ยวเลย
เห็บป่าเข้ามาในหู ของลูกเนี่ยเต็มเลยนะทำให้ปากเบี้ยวเพราะว่าปลายประสาทอักเสบตอนนี้เป็นอัมพาตไปแล้วครึ่งหน้า นะ
ตอนแรกเนี่ยน้องบอกว่าแค่คันหูก็เลยใช้สำลีปั่นนะนะคัตเติ้ลบัตรทั่วไป
พอเข้าวันที่สามอาการคันมันก็ยังไม่หายก็เลยเอาไฟฉายส่องดูเฮ้ยมันมีตัวอะไรอะแล้วอยู่ลึกมากด้วย
ก็เลยใช้น้ำมันมะพร้าวผสมกับยาเหลืองตามวิถีของชาวบ้านนะหยอดเข้าไป
จากนั้นเห็บตัวกลมดำปีเลยคลานออกมา นี่ฮะแต่พอรุ่งเช้าปรากฏว่าอ้าวลูกสาวปากเบี้ยวซะแล้ว
คิ้วก็เอียงก็เลยพาไปหาหมอเฉพาะทางส่องกล้องแม่แทบช็อกมันยังมีตัวเห็บกับไข่เห็บเต็มหูไปหมด
ไอ้ที่คลานออกมาแค่เป็นบางส่วนเท่านั้น มันกลุ่มก้อนใหญ่อะ
ต่อมาแม่ของเด็กก็เลยอธิบายเพิ่มเติมว่าเห็บที่เข้ามาในหูน้องเป็นเห็บป่า
คนละชนิดกันกับเห็บบ้านหรือว่าเห็บหมาเห็บแมวที่เราเห็นกันทั่วไป
เห็บป่าจะอยู่กับสัตว์ป่าหมอคาดว่าช่วงนี้ลมแรง
มันอาจจะพัดตัวเห็บป่าเข้าหูคนได้แล้วก็แก้วหูชั้นในมันช้ำมากเลย
เห็บที่อยู่ในป่าเนี่ยมันจะมีสองชนิดใหญ่ก็คือเห็บแข็ง
แข็งส่วนใหญ่จะเรียกว่าเห็บกวางตัวมันคล้ายกับเห็บหมานี่แหละ
อีกชนิดหนึ่งคือเห็บลมหรือว่าแมงแดงตัวเล็กหน่อยจะเหมือนตัวอะไร
ขนาดประมาณเท่ากับหัวเข็มหมุดเนี่ยนะฮะเห็บชนิดนี้สามารถลอยไปตามกระแสลมได้เกือบทั้งปีเลยนะ
โดยเฉพาะหน้าหนาวแบบนี้มันจะลอยเป็นพิเศษเพราะว่ามันลมแรง

เกาะคนเข้าหูอย่างนั้นอย่างนี้
ขณะที่แพทย์หญิงมิ่งขวัญวิชัยดิตผู้อำนวยการสถาบันโรคผิวหนังบอกว่า
อาการที่เกิดจากเห็บกัดเนี่ยมักเป็นเฉพาะที่
แต่มีผู้ป่วยบางคนอาจจะเกิดภาวะแทรกซ้อนรุนแรงได้ก็คือ
เป็นอัมพาตจากการถูกเห็บกัดนะ
เริ่มจากการที่มีอาการปวดหัวก่อน

ภาวะแบบนี้อาจนำไปสู่ภาวะระบบหายใจล้มเหลวที่อันตรายถึงชีวิตได้

ก็เดินป่าเนี่ยนะฮะก็ระวังนอกจากเห็บแล้วนะครับ
ไอ้น้ำในบ่อในในสระในป่าเนี่ยนะครับ
เห็นมันใสโอ้ยในป่าน้ำบริสุทธิ์อย่าไปตักดื่มนะฮะ